หลังจากนี้ก้าวไกลเองจะไปอยู่ตรงไหน เอ๊ะสูตรการจัดตั้ง รัฐบาลมันต้องเป็นสูตรไหนอีก ครับอืม
ฟังอาจารย์วิเคราะห์นะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะอาจารย์สุภาพคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คและคุณขวัญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเรื่องการเมือง
คนที่ตามการเมือง สามสี่ วันที่ผ่านมา เห็นความเคลื่อนไหวของการเมืองแล้ว
ตั้งคำถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทย
ทำไมมันชุนละมุนมันฝุ่นตลบได้ถึงขนาดนี้
ผมก็ย้ำว่า มันจะต้องอธิบายให้เข้าใจว่า
นี่เป็นการเมืองที่ติดล็อก ติดล็อกรัฐธรรมนูล
รัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ ให้สว มีอำนาจโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ในช่วงห้าปีแรก
แล้วสว เขาก็ใช้อำนาจนั้น เป็นตัวกำหนดเกม
เป็นตัวกำหนดเกณฑ์ของการเมือง
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้การเมืองมันก็บูดเบี้ยว
ไม่เป็นไปตามคันลองที่มันควรจะเป็น
อะไรอะไรมันจึงนำมาสู่ความสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูก
ติดล็อกอย่างที่ว่า แล้วพอติดล็อก ก็ต้องดิ้นหาทางออกที่จะคลายล็อก
เพื่อจะตั้งรัฐบาลให้ได้ เพื่อจะเลือกนายกให้ได้
มันเริ่มต้นอยู่ตรงนี้
ฝุ่นจึงตลบ และทำให้คนติดตามการเมือง
มึนงง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมึนงงเพราะว่า
จะปลดล็อกได้ ต้องหาทางออก
หาทางออกไปทางไหนก็มีปัญหาทางพัน
นี่ มันเป็นได้ยังไง เช่น สมมุติว่า
แปดพัก จับมือกัน มัดกันเป็น
ข้าวต้มมัด ไปไหนไปกันไม่ปล่อยมือกัน
ก็เห็นอยู่ชัดว่า มันเลือกนายกไม่ได้
เมื่อเลือกนายกไม่ได้ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
เห็นอยู่ชัดว่า เกมนี้มันต้องพึ่งสว
ฉะนั้นเมื่อสวไม่โหวตให้ ได้ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า

ครั้นจะไม่พึ่งสว
ชักชวนพักอื่นมาเติมเสียง หรือมาโหวตให้ให้เกินสามร้อย
คำถามคือที่ทำทำกันอยู่เนี่ย เชิญมาขอเสียงเฉยๆ หรือเชิญมาร่วมรัฐบาล
แล้วทุกพรรค เหมือนกันนัดไว้ คือยินดีที่จะพิจารณานำไปหารือกัน
แต่ว่า ต้องไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมกับรัฐบาล
ต้องไม่มีพักที่เสนอแก้มาตราหนึ่งหนึ่ง
คำตอบนี้ประสานเสียงเหมือนกันหมด
เพื่อไทยก็เจอข้อหายืมปากเพื่อนไล่ก้าวไกล
เจอเข้าไปเต็มอีกดอกหนึ่ง
เขาเรียกร้องให้แปดพรรครักษาคำพูด ภาระหนักวันนี้จึงอยู่ที่เพื่อไทยครับ
ผูกกันไว้แปดพรรคเหมือนเดิมแล้วเดินหน้า หาพรรคมาเติมก็เห็นอยู่ว่า
เสียงโหวตเป็นนายก ก็ไม่พอตั้งรัฐบาลไม่ได้
ไอ้ครั้นจะปล่อยมือก้าวไกลเพื่อไปเป็นนายกให้ได้ตั้งรัฐบาลให้ได้
ก็เจอปัญหาเสี่ยงกับความรู้สึกที่ถมทับมาจากประชาชนที่เขาเลือกมา
ประชาชนที่เขาหวังว่า ทางแปดพรรคจะได้ตั้งรัฐบาล
ปิดทางรัฐบาลที่ถูกเรียกว่า สืบทอดอำนาจ
ความรู้สึกนึกคิดนี้จะไปออกฤทธิ์เอาตอนการเลือกตั้งครั้งหน้า
จะหนักจะเบาจะมากจะน้อยแค่ไหนตอบไม่ได้แต่มีแน่
แต่ว่าแค่เริ่มต้นเดินเกมนี้ ก็โดนมาจากหลายวงการ
วันก่อนผมเห็น สื่อรุ่นใหญ่ พญาไม้ พเด็จภูรีปฏิภาณ
เขาเขียนว่าบางคนในฝั่งแปดพรรค กำลังนำธง แห่งชัยชนะที่ประชาชนมอบให้
ไปปูพรมให้กับฝั่งพระเด็จการและสมุนบริวารแห่งการสืบท
อดอำนาจ เท่ากับทรยศต่อประชาชน
สิบกว่าล้านคน ที่เลือกเพื่อไทยมา จึงตั้งคำถามว่า
สู้กับทรราชเพื่อเป็นทรราชเสียเองอย่างนั้นหรือ
คนในพรรคกันเองจตุรนต์ฉายแสง โพสต์คลิปว่าไม่จำเป็นต้องหารือ
กับรวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐ
แล้วไม่ควรที่จะคิด ที่จะร่วมกับรัฐบาลกับสองพรรคนี้
นี่คนในพัก คนนอกพัก คนในวงการเมือง
อย่างนาวากาตรีสิทธาธิวารี แกนนำพรรคไทยสร้างไทย
ไปเอาคลิปที่หมอชลน่านศรีแก้ว ตอนดีเบต เวที
ของไทยรัฐทีวีนี่แหละ เอามาเตือนความจำที่หมอชลน่านพูดว่า
ถ้าวันหนึ่งเพื่อไทยไปร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
ผมขอลาออกจากหัวหน้าพรรคครับแล้วคนก็ปรบมือ
เศรษฐาทวีสิน คนที่เขาจะเสนอชื่อโหวตนายกก็เคยพูดเอาไว้
ผมจะไม่ขอเป็นนายก ที่มีพรรคของสองลุงร่วมรัฐบาลด้วย นี่
นี่คือแรงกระแทกที่ถาสมใส่เพื่อไทยไงครับ แม้ว่าจะยังไม่ตัดสินใจทางใดทางหนึ่งก็ตาม
คนที่พยายามอธิบาย ให้เห็นถึงหัวอกของพรรคเพื่อไทย
ว่าเลือกไปทางไหน ก็เจอทั้งนั้นคือคุณสุทินคลังแสง
คุณสุทินเขายอมรับว่า นี่คือความยุ่งยากของเพื่อไทย
แม้กระทั่งจะใช้สูตรกอดคอกันไว้ให้แน่น แล้วอึดกันไว้เหมือนที่หลายคนแนะนำว่ากอดคอกันให้แน่นอึดกันไว้
รอจนกว่าสวชุดนี้จะพ้นหน้าที่โน่นน่ะเดือนพฤษภาคมหกเจ็ด
อึดกันไว้ คำถามก็คือว่า ช่วงที่อึดกันไว้อย่างนั้น
แล้วพักร่วมรัฐบาลเดิมเขาชิงตั้งรัฐบาลได้
หนีไม่พ้นหรอกครับ ว่าเพื่อไทยกับเจ็ดพรรคก็ต้องถูกด่าอีก
ว่าคนอุตส่าห์เลือกกันมา แล้วทำไมปล่อยให้เกิดรัฐบาล
สืบทอดอำเด็จการเกิดขึ้น โดนอีกครับ
เรียกว่าขยับไปทางไหน ก็โดนทั้งนั้น
นี่คือทุกขลาบ นี่คือต้นทุน อันนี้เป็นรายจ่าย
เป็นต้นทุนเป็นทุกขลาภ ซึ่งมันจะเกิดจากการผิดคำพูด
มันจะเกิดจากการพูดอีกอย่างแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่ง
ผมถึงย้ำว่านี่เป็นเกิดจากการติดกระดุมเม็ดแรกผิด
ผลพวงจาก การร่างรัฐธรรมนูญนั่นแหละ คือที่มาของความวิปริตผิดเพี้ยน
ของการเมือง แล้วส่งผลให้การเมือง
ไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ปัญหามันอยู่ตรงนี้
แล้วส่งผลให้ประชาชนเบื่อหน่ายการเมือง ขาดความศรัทธาการเมือง
จนหลายคนบ่นว่า แล้วจะให้เลือกตั้งกันมาทำไม
เขาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะแยะคราวนี้ ใช้สิทธิ์กันล้นหลาม
เจอสภาพการเมืองอย่างนี้ แล้วมันจะเกิดอะไร
เกิดความรู้สึกไม่ศรัทธาต่อการเมือง เบื่อหน่ายต่อการเมือง
เอือมระอาต่อการเมือง อันนี้มันเป็นความรู้สึกที่
บั่นทอน ความเป็น ประเทศประชาธิปไตย
เราจะต้องปล่อยให้คนเบื่อหน่ายอย่างนี้ไม่ได้ครับ ปิดท้าย
เมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งที่กัมพูชา เอามาปิดท้ายหน่อย
ตกลงว่าพัก ซี พี พี พักของรัฐบาลกัมพูชา
กวาดที่นั่งสสหมดเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่นั่ง
กวาดหมด เพราะพักเล็กพักน้อย
สิบเจ็ดพรรคไม่มีศักยภาพไม่มีกำลังที่จะไปต่อกรได้
มีอยู่พักหนึ่ง ที่เป็นความหวัง ของ ประชาชนที่เขาอยู่ตรงข้าม
เป็นพรรคฝ่ายค้าน น่าจะมีมา เป็นสสได้บ้าง
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก่อนการเลือกตั้ง
พักที่ว่านี้ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง กกตที่นั่น
เขาก็ตัดสิทธิ์ซะก่อนครับ ฟังแล้วคุ้นๆไหมล่ะครับ
ฉะนั้น ปิดท้ายว่ามาถึงเที่ยงวันนี้ต้องจับตาดูอะไร
จับตาดูวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้า เขาจะแถลงข่าวพรรคเพื่อไทย
เขาจะแถลงข่าวว่าจะเอายังไง และถ้าสมมุติว่าเห็นท่าว่า
ยังไม่ดี ยังมีปัญหา วันที่ยี่สิบเจ็ด
ที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีอาจจะต้องเลื่อนออกไปอีก
ฉะนั้นช่วงนี้ต้องติดตามข่าวการเมืองติดตามกับไทยรัฐนี่แหละครับ
เราจะเจาะเป็นระยะระยะเป็นช่วงเวลาของทุกช่วงข่าว
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะจับตาเพื่อไทยนะ
จะไปแพร่งไหนเพราะคุณสุธินบอกสามแพร่ง
ทางสามแพร่งอันตรายทุกแพร่งเลย